ที่จังหวัดชนบุรีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนบ้านทะเลาะกันแล้วก็ถอยรถกระบะ ทับผู้หญิงอายุสิบแปดปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
คนขับรถกระบะบอกเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะไปตามญาติมาเคลียร์ปรากฏว่าญาติมาแล้วครับมายิงปืนขู่ครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่งเวลาทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับแม้ว่าเราจะไม่เห็นเหตุการณ์แต่เราได้ยินเสียงใช่ไหมครับคนทะเลาะกันก่อนแล้วก็มีเสียงเร่งเครื่องยนต์ใช่ไหมครับแล้วก็เสียงกรีดร้องตามมาแล้วก็ยังมีเสียงเหมือนชนอะไรสักอย่างด้วย นะครับจนคนในบ้านหลังนี้ต้องวิ่งออกไปดูนะครับแล้วก็วิ่งไปที่เกิดเหตุแล้วก็
วิ่งกลับเข้ามาในบ้านมาหลบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกวัดยางใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับเมื่อตำรวจเข้าตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์สีครีมจอดอยู่กลางถนนนะครับสภาพพังเสียหายมีคนเจ็บหนึ่งคนนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารนะครับไปก่อนหน้านี้ก็คือนางสาวบุญยิสาอายุสิบแปดปีเธอถูกรถกระบะถอยทับร่าง ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาด
มิลลิเมตรตกอยู่สี่ปลอกครับ นายนโรดมทิพย์สวัสดิ์พ่อค้าทุเรียนนะครับก็เป็นญาติกับผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขากับหลานสาวเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งทุเรียนให้ลูกค้าขี่จากบ้านมายังไม่ได้สามร้อยเมตรเลยมีรถกระบะของนายอำนาจอารีพงศ์เป็นเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันขับสวนทางมาแล้วเปิดไฟสูงใส่ เขาโกรธครับก็เลยเลี้ยวรถกลับขี่รถไล่ตามไปกระทั่งไปทันกันที่สี่แยกนะครับแล้วตะโกนด่า
ใส่กันจากนั้นถูกนายอำนาจถอยพุ่งชนนะครับซึ่งจังหวะนั้นเขากระโดดหนีแต่หลานสาวกระโดดไม่ทันครับถูกรถกระบะถอยชนล้มหัวฟาดพื้นแล้วถูกรถจักรยานยนต์ล้มทับจากนั้นนายอำนาจก็ขับรถถอยทับหลานสาวซ้ำแล้วหนีไปครับ อีกสิบนาทีต่อมานายอำนาจกลับมาที่จุดเกิดเหตุมากับนายนพดลอ่อนมิ่งซึ่งเป็นน้าชายของเขาปรีเข้ามาจะเอาเรื่องให้ได้เลยแต่นาย

เขายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด อ่าแล้วสองสามนัดเนี่ยสายอยู่อย่างนี้
ขณะที่นางหนิงนะครับแม่ของนายอำนาจคนขับรถกระบะ
เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยนะครับโอ้โห
ระงับอารมณ์ไม่ไหวแล้วเพราะถูกนายนโรดมเนี่ย
ขี่รถปาดหน้าแล้วยืนเกาะประตูรถ
แล้วมีการถมน้ำลายใส่หน้าด้วย
ส่วนที่ถอยรถไปชนยืนยันว่าไม่มีเจตนาถอยรถชนเด็ก
ที่ทำลงไปเพราะตกใจครับ แต่อันเนี้ยคือมันเต็มกินคือมาถมน้ำลายรดหน้าเขาอะคนอะ ใช่ อันนี้แม่บอกลูกบอก แม่แล้วผมจะทำเราเอ็ดลูกเราอะทำไมถึงใจร้อนทำไม ทำอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมล่ะลูกแม่ทำแบบนี้ไม่ใช่ เมื่อเมื่อคืนอะเนาะ อ๋ออันนี้ใครบอกแม่อ๋อ เออเออเออ
ไม่ไหว แต่ผมว่าไม่ได้ตั้งใจ เราคิดว่าลูกเราตั้งใจถอยไปชน อันนี้มั่นใจ ไม่ตั้งใจ มั่นใจ ไม่ตั้งใจ เพราะเขาเล่าให้ฟังแม่
โมโหก็จริงแต่หนูอยากรีบกลับบ้านเลย

ท่านรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ระบุว่า

ไปตรวจเขม่าดินปืนนะครับที่กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ปืนเก้ามิลลิเมตรนะครับหนึ่งกระบอก
และเครื่องกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรสิบเอ็ดนัดนะครับ
แล้วแจ้งก็หายิงปืนในที่สาธารณะ
พกปืนและเครื่องกระสุนปืนในที่สาธารณะ

ส่วนในอำนาจถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจครับ
แล้วก็ผู้ต้องหาทั้งคู่เนี่ยยื่นเงินสดขอประกันตัว
ส่วนนางสาวบุญยิสาคนเจ็บว่ายังไงครับตอนนี้
ตำรวจบอกต้องรอสอบปากคำก่อน
เพื่อจะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุเพิ่มเติม
ส่วนอาการบาดเจ็บล่าสุดเธอพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แล้วก็สมองไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ